คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับติดลูกบิดประตูห้องน้ำผิดเนี่ย
ต้องรีบซ่อมแซมแก้ไขนะ โอ้ยเราเราก็ยังงงอยู่
คำว่าติดลูกบิดประตูผิดด้านเราพยายามดูนะคะ
ไม่ว่าจะดูภาพจะ ดูเอ้ยข้อมูลข่าวนี้เอ๊ะครับ
มันผิดยังไง อ่าฮะต้องดูเป็นอุทา
ตะโกนเรียกเจ้าของบ้านบ้านหลังนี้มีคนอยู่นะ
แต่คนที่อยู่คือคุณป้าวัยห้าสิบกว่าคุณติดอยู่ภายในห้องน้ำของตัวเอง
ห้องน้ำของบ้านหลังนี้นะครับบ้านตรงนี้เป็นทาวน์โฮมสี่ชั้น
ชั้นล่างเป็นที่จอดรถนะฮะด้านหน้ามีประตูรั้วเหล็ก
ใส่กุญแจล็อกเอาไว้แน่นหนาส่วนด้านในก็มีประตูเหล็กม้วน
ถูกดึงลงมาปิดอีกชั้นหนึ่งอย่างแน่นหนาเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจฮะต้องปีนรั้วเข้าไปแล้วนี่
งัดประตูเหล็กแบบนี้นะฮะประตูม้วนแบบนี้
เพื่อเข้าไปภายในบ้าน จนกระทั่งได้ยินคนเคาะประตูดังรัว
มาจากชั้นที่สามรีบเข้าไปตรวจสอบคุณ
รีบเข้าไปตรวจสอบพบว่าต้นเสียงมาจากห้องน้ำ
ซึ่งอยู่ติดกับห้องนอนของคุณป้ายุ้ยอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน
เจ้าหน้าที่รีบเดินไปบิดปลดล็อกลูกบิดประตูห้องน้ำอย่างง่ายดาย
แต่บิดจากข้างนอกมันบิดง่าย ช่วยคุณป้ายุ้ยออกมาได้อย่างปลอดภัยฮะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ที่ต้องบอกเป็นอุทาหรณ์เพราะอะไร
คุณป้ายุ้ยตอนที่ถูกช่วยออกมานะอาการอ่อนเปรี้ยเพลียแรง
บอกว่าพักอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง
กระทั่งคืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงสองทุ่มได้เข้าห้องน้ำ
แล้ววางโทรศัพท์มือถือไว้ข้างนอกคือไว้ที่ เตียงแล้ว ค่ะ
ทีนี้เข้าห้องน้ำปุ๊บเอ้าทำไมบิดลูกบิดออกมาไม่ได้
เพราะลูกบิดถูกล็อกจากด้านนอกติดตั้งผิดตั้งแต่แรก
คุณผู้ชมฮะจริงเราเข้าห้องน้ำเราต้องล็อกประตู

แต่ทีนี้ติดตั้งผิดฮะเอาไอ้ตัวล็อกมาไว้ข้างนอก
ทีนี้ครับตอนเข้าไปไม่รู้ยังไงมือมันอาจจะไปโดนตัวล็อก
กระทั่งล็อกฮะเธอพยายามทุบประตูห้องน้ำสุดแรงนะ
แต่ด้วยแรงของเธอเองแล้วก็อายุเยอะแล้ว
ก็เลยออกมาไม่ได้พังประตูไม่ได้
พยายามใช้ข้าวของที่มีในห้องน้ำนะ
ทุบทำลายลูกบิดประตูทั้งเคาะนู่นเคาะนี่
ใช้ฝักบัวเคาะไม่มีใครได้ยิน
อยู่ในห้องน้ำสามวันสามคืนกินน้ำปลาปลาประทังชีวิต

เอาครีมในห้องน้ำเขียนสั่งลาญาติพี่น้อง
ถึงขนาดสั่งลาเลย
ว่าถ้าเสียชีวิตไปจริงตายในห้องน้ำแบบนี้
จะจัดการทรัพย์สินยังไงบ้าง
กระทั่งคุณเรื่องของเรื่องคือเพื่อนของคุณป้าเนี่ย
โทรมาไม่มีใครรับสายก็สงสัยเอ๊ะสองวันละสามวันแล้ว
พี่สาวของคุณป้ายุ้ยก็เลยโทรแจ้งตำรวจ

จึงได้มีการพังประตูกันเข้าไปคุณ
โอ้โหส่วนเพื่อนบ้านนะที่อยู่ข้างบ้านนะ

บอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่รู้เลยนะฮะ
บอกว่าสาเหตุที่ได้รับการช่วยเหลือล่าช้า
เพราะสภาพบ้านมีความเป็นส่วนตัวสูง

อีกอย่างนะคุณนะคือต้องเตือนภัยกันเลย

กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคุณนะมีคนเขาเอาข้อควรระวังเนี่ย
มาบอกไว้แบบนี้ถ้าติดตั้งลูกบิดผิด
มันกลับด้านกันนะฮะตัวล็อกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย

หนึ่งนะสองเวลาจะเข้าห้องน้ำเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปด้วย
สาม เผื่อคุณจะเข้าห้องน้ำหรือว่าเผื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้
หาพวกค้อนแขวนไว้ในห้องน้ำด้วย
เขาบอกแบบนี้เลยนะเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ